เมาแล้วขับไปเจอด่านตำรวจนะฮะไม่ยอมลงไม่ยอมจอด
ซิ่งฝ่าไปเลยแล้วชนตำรวจบาดเจ็บสาหัส

ชนโครมแบบนี้ตำรวจกระเด็นเลยครับ

ก็ทำให้ทางด้านของสารวัตรที่โดนชนนั้นก็บาดเจ็บไป
พันธบทโทวีรศักดิ์แก้วเนียมครับสารวัตรป้องกันและปราบปราม
สถานีตำรวจภูทรบางใหญ่เป็นผู้ควบคุมจุดตรวจตรงนี้
ก็เหตุการณ์มันเกิดตอนเที่ยงคืนครึ่งของวันที่สิบสิงหาคมครับ
มีบิ๊กไบท์ขี่มาด้วยความเร็ว
พอถึงจุดตรวจตรงนี้ตำรวจก็ให้สัญญาณด้วยการใช้ไฟฉายให้จอด
แต่เขาไม่จอดเร่งเครื่องพุ่งชน
สารวัตรวิรสักจนบาดเจ็บสาหัสศีรษะแตก
มีแผลถลอกตามใบหน้าเลือดออกหูเลย
แล้วก็หมดสติในจุดเกิดเหตุด้วยนะครับ
ซึ่งก็คือเท่ากับชนหัวหน้าควบคุมด่านตรงนั้นเลย
คนที่ใหญ่ที่สุดตรงด่านนี้โดนชนนี่แหละฮะ
แล้วเขาก็หนีไปด้วยความเร็วก็ต้องมีการวิทยุสกัดจับนะฮะ
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะด้านหน้าพังเสียหายเพราะว่าไปชนคนมานะครับ
ก็เข้าไปตรวจสอบแล้วก็ไปเจอเจ้าของรถคือนายอาคารินมุ่งมาตรอายุยี่สิบแปดปี
เป็นคนขับขี่ยอมรับว่าเขาเองล่ะครับเป็นคนขับชนตำรวจ
เพราะว่าเมาแล้วตกใจกลัวก็ต้องซิ่งหนีไปและตรวจสอบแอลกอฮอล์แน่นอนนะฮะ
เกินอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ก็โดนจับแน่นอน
ทางด้านของพันธุ์ตำรวจตรีเฉลิมรัฐแก้วเนียมซึ่งเป็นน้องชายของพันตำรวจโทวิรศักดิ์ก็บอกว่า
ทันทีที่รู้ข่าวตกใจมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นก็รีบเดินทางมาดูพี่ชาย
ตอนนี้อาการยังโคม่าครับยังอยู่ที่ห้องไอซียู
มีการผ่าตัดสมองแล้วเพื่อเอาเลือดที่คลั่งออกแล้วก็ต้องเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิดนะครับ
ตั้งแต่เมื่อคืนก็เมื่อคืนผมมาก็เฝ้ากันอยู่นะฮะห้อง ไอ ซี ยู
ปัจจุบันก็ยังอยู่ห้องไอซียูนะครับคุณหมอบอกว่าให้รอดูอาการหลังจากผ่าตัดเนี่ยอีกเจ็ดสิบสองชั่วโมง
ว่ายังคงมีเลือดไหลอยู่ไหมจนกระทั่งเมื่อช่วงสายของวันนี้
นะครับก็ได้ทำการสแกนก็ปรากฏว่า
เลือดในสมองเนี่ยส่วนที่ ไหลตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยหยุดแล้วก็เป็นในทิศทางที่ดีขึ้น
แต่ในส่วนของสมองที่ช้ำอันเกิดจากการกระแทกเนี่ย

นะครับแล้วก็ต้องระมัดระวังว่าการช้ำอาจจะทำให้เลือดมันออกอีกครับ
ต้องต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์และพยาบาลเนี่ยอย่างใกล้ชิด
ส่วนความคืบหน้าของคดีนะครับทางด้านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรบางใหญ่บอกว่า
ตำรวจได้คุมตัวผู้ก่อเหตุเอาไว้แล้วแล้วก็ไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนนทบุรีโดยคัดค้านการประกันตัว
โดยถูกแจ้งไปถึงแปดข้อหานักด้วยกันก็คือ
ขับขี่ไม่คำนึงถึงความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของตนเองและผู้อื่น
ทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
เมาแล้วขับฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าพนักงานเมื่อเกิดเหตุไม่ยอมหยุดให้การช่วยคือชนแล้วหนี
แล้วก็ไม่พกใบขับขี่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนไม่พกบัตรประจำตัวประชาชน
ข้อหานักเต็มแบบนี้แหละฮะไม่รอดแน่นอนนะครับ